ความเห็นคุณผู้ชมความเห็นของคุณเชอรี่คุณขวัญเนี่ย

เพราะสาวสองคนนี้เธอจะเข้าผับ

ตอนแรกบอกไม่มีโต๊ะเข้าไม่ได้

แต่สักพักหนึ่งฝั่งสาวสองก็บอกมี

หลังจากนั้นกาดให้อีกเหตุผลหนึ่งมา

เอาละสิคุณผู้ชมฮะ คือฟังตอนแรกตอนที่คุณพี่กาดบอกว่าไม่มีโต๊ะจองเข้าไม่ได้อะอันนี้เข้าใจพี่ กาดนะ เข้าใจ เข้าใจเหตุผล เข้าใจ เข้าใจ ใช่ เพราะ คนในร้านก็น่าจะมีโต๊ะกันหมดแล้วแต่ ถ้าคุณไม่มีไม่ได้จองมา แล้วเข้าไปทำไมอะ เออคือบางร้านเขากลัวว่าเฮ้ย เออ อ่า อ่า พื้นที่เต็มอะ
มันจะมีพวกเดินวน ไม่มีโต๊ะเป็นของตัวเอง อา
แต่วนไปเรื่อยเลย มันก็จะแออัด แล้วมันก็จะแออัดด้วย
ใช่คุณเชอรี่ฮะแต่ตอนหลังจากนั้นเอาล่ะสิ
เป็นเรื่องการแต่งตัวแล้ว เป็นสาวสองแต่งตัวไม่เรียบร้อยโนบรามาไม่ได้ การ์ดเขาอธิบายแบบอืม
นั้น สรุปแล้วคุณผู้ชมฮะสาวสองคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย เธอไม่ได้เข้าร้านนะ แล้วเธอโพสต์สี่คลิปด้วยกันก็เป็นการเถียงกันนี่แหละหน้าผับแถวพระรามเก้าร้านนี้ครับคุณผู้ชมฮะ กาดก็ยังไงก็ไม่ให้เข้าเลยตอนแรกแจ้งว่าเพราะเธอไม่ได้จองโต๊ะไว้ ตอนหลังค่ะ อ๋อ ค่ะอืม
บอกเนี่ยยังเข้าไม่ได้แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ได้ใส่เสื้อชั้นใน สาวสองเขาก็งงเพราะเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ข้างๆกันเนี่ยเธอชี้ให้ดูเลยนะ นั่นก็ใส่โนบราเหมือนกันทำไมเข้าได้ล่ะ อืม ค่ะ อ้อ ก็สาวสองในคลิป เนี่ยเธอถึงกับถามพี่กาดไง อืม
บอกว่าแล้วมันต่างกันยังไงอะมันต่างกันตรงไหนเนี่ย

แต่จากคำชี้แจงของเจ้าของคลิปนี้คุณผู้ชม
เขาบอกว่ามันเป็นกฎของร้านที่เหมือนจะห้ามเฉพาะสาวสองหรือไม่อย่างไร
แล้วคลิปนี้คนเข้าไปดูล้นหลามครับ
ล่าสุดนี้หกแสนกว่าวิวแล้วคลิปแรกที่โพสต์อะโอ้โหคนดูเกือบห้าล้านค่ะ
คนที่เข้าไปดูก็คอมเมนต์ต่างกันนะ
บางคนเห็นใจสาวสองที่มาโดนจำกัดสิทธิ์แบบนี้เนี่ยเนี่ย
เพื่อนของเธอที่บอกว่านี่ก็โนบราทำไมเข้าได้ล่ะ
โดยเฉพาะข้อกำหนดเรื่องการแต่งตัวเนี่ย
ทำไมมาโดนจำกัดสิทธิ์แค่เพราะว่าโนบราหรือ
แต่บางคนก็ต้องการความแน่ชัดว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าของคลิปอะสาวสองอะ
ที่ตอนแรกบอกว่ามีโต๊ะเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
เราก็ต้องรอฝั่งทางร้านเขาออกมาพูดด้วยเหมือนกันนะ
เออแต่คือเขาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าคุณมีโต๊ะ

เออให้เพื่อนออกจะออกมาหน้าร้านมารับเธอพาไปที่โต๊ะสิ
ทำไมเพื่อนไม่มาออกมารับตั้งแต่แรกล่ะ

คอมเมนต์ก็บอกเนี่ยเขาอยู่วงการกลางคืนมานะ

มันมีจริงนะประเภทที่ถือแก้วแล้วเดินวนไป

ที่บอกไงมีคนคอมเมนต์เป็นกฎร้านไหมสองคือยังไงแต่งตัวไม่เรียบร้อยจริงหรือเปล่า
ไม่มีโต๊ะเข้าไม่ได้จริงหรือไม่